เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตลอดข่าวสุดสัปดาห์วันอาทิตย์เนี่ย
เรานำเสนอร้านอาหารร้านหนึ่งที่เป็นเมนูแปลกแต่เด็ดจริง
มันคือเมนูเนื้อจราเข้ย่างคุณผู้ชม
นำเสนอกันไปแล้วเป็นยังไงรู้ไหมคะ
ได้รับการตอบรับดีมากคุณผู้ชม
มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนไปซื้อกันเนี่ยโอ้โห

นี่ไปต่อคิวกันอย่างกับเขาแจกฟรี
ถูกต้องคุณชนะค่ะร้านนี้เขาขายดิบขายดีมาก

ไม้ละยี่สิบบาทอะคุณแล้วมันเด็ดที่อะไรรู้ไหม น้ำจิ้มเขาเป็นเหมือนแบบ อะไรฮะ
เหมือนไก่ย่างเหมือนหมูย่างอย่างนี้แต่เป็นเนื้อจราเข้ย่างนะ
จิ้มเขาอร่อย และที่สำคัญเราสองคนชิมแล้ว
จิ้มลงไปกินโอ้โหรสชาติมันเจ้มจ้นเผ็ดพอดีแล้วมันก็มีความเปรี้ยวด้วยเปรี้ยวหวาน
แล้วแบบสูตรเขาเนี่ยดีมากเลยนะ
เขาหมักแบบมันไม่ได้กลิ่นสาบไม่ได้กลิ่นคาวของเนื้อจราเข้เลย
ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะคนเข้าไปดูกันถล่มทลายเข้าไปซื้อกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เดี๋ยวเขาจะมีงานออกอีเวนต์ด้วยนะ เขาจะมีงานออก อีเวนต์ด้วย
นี่มีคนนั่งรอต่อคิวกันเลยคือฟิตแบ็คดีมากแล้วตอนนี้เขาขยายสาขามีการแบบขายแฟนชาย
อ่าไม่ธรรมดาเห็นไหมคุณเขามีของดีของเด็ดด้วยนะร้านนี้นะคะ
เดี๋ยวเรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมดีกว่าว่าร้านนี้เนี่ยทวีชัยฟาร์มจราเข้เนี่ย
มันเด็ดยังไงถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ไปดูกันค่ะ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

มาซื้อมาซื้อจนเยอะ เยอะมาตอนนี้จนเยอะมากเลยนะ ทำแทบไม่ทันเลยครับ
อย่างนี้นี่เองเรียกว่าพี่สิทธิชัยเจ้าของฟาร์มเพาะพ่อแม่พันธุ์จระเข้
เปลี่ยนวิกฤตในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำให้เป็นโอกาสด้วยการส่งจอระเข้ให้ลูกฟาร์มไปเลี้ยง
เมื่อถึงเวลาจอราเข้โตเต็มวัยก็ซื้อกลับมาเพื่อนำมาขายอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงกันล่ะครับเนี่ย
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ทานจราเข้ย่างก็เนื้อก็ค่อนข้างนุ่มนะครับ
แต่ว่ามันจะมีความเหนียวมากกว่าพวกเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่
ก็นุ่มครับเนื้อนุ่ม คล้ายไก่แต่อร่อยกว่าไก่
มันคล้ายสไตล์หมูหันครับผมแต่นี่เป็นจราเข้หันครับผม
ก็จะออกเหนียวนิดๆครับผม ก็อร่อยดีครับผม ต้องลองมาชิมดูครับ
ไม่เคยเลยครับ ปกติผมไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ก็จะเห็นเป็นไม้ย่างธรรมดา
แต่ว่ามาที่นี่เห็นจราเข้ย่างเป็นตัวเลยครับ ถูกใจครับเพราะว่ารสชาติโอเคใช้ได้นะครับอร่อย
กินเปล่าอร่อยดีมากครับผมว่าน่าจะมาลองกันนะ
เพราะว่ารสชาติที่มันไม่น่าจะมีนะในประเทศไทยที่จะอร่อยเท่าตรงนี้ นะครับ
เหตุผลที่พี่สิทธิชัยย่างจอระเข้ให้ลูกค้าเห็นทั้งตัว
เป็นเพราะไม่อยากโกหกเดี๋ยวบางคนจะหาว่าเอาไก่เอาหมูหลังบ้านมาย่าง
แล้วหลอกว่าเป็นจอระเข้ก็เลยย่างมันทั้งตัว
ริมถนนให้คนมามุงดูกันซะเลย
วันหนึ่งก็ประมาณเจ็ดตัวแปดตัวเฉพาะหั่นนะ
เรามีให้ลูกค้าชิมด้วยว่าอร่อยไหมถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องซื้อไป
ครับนี่คือบ้องตันช่วงหางของจระเข้

มีตรงข้างนี้อันหนึ่งและข้างนี้อันหนึ่ง

แค่นี้คือสุดยอดของจราเข้

ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อจระเข้ย่าง

ใช้ทุกส่วนของจระเข้มารวมอยู่ในไม้เดียวกันหมด
ชิ้นหนึ่งก็ประมาณไม้หนึ่งก็ประมาณสักสามนาที

ไม่น่าเชื่อว่าจอระเข้ย่าง
จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขนาดนี้

พี่มีของดีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย

ซื้อเอาไปไปให้พระลงในการค้าขายมั่ง

ครับก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวนี้ทั้งให้โชคทั้งให้ทรัพย์เลย
สำหรับใครที่อยากจะลองชิม
เนื้อจอระเข้ย่างแบบที่เห็นตัวเป็นเป็น

ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี

เห็นทวีชัยฟาร์มจอระเข้เมื่อไหร่

ลงมาอำเภอปักท่อจังหวัดราชบุรี
เรามีจระเข้ย่างในราคาถูกแล้ว
คนเงินน้อยก็ทานได้

จราเข้แน่นโดยเฉพาะส่วนบ้องตันใช่ไหมคะ

เขามีหลายส่วนเขาขายหลายส่วนเลยนะคะ

แต่ว่าเอาจริงลองไปชิมดูก่อนอยู่ไม่ไกลราชบุรีนี่เองนะ

เหมือนอะไรเหมือนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคล

เหมือนจราเข้นี่แหละ
ปากมีลิ้นไหมลิ้นไม่มีแล้วนี่ อย่าเลย